ไปดูเหตุฆาตกรรมสยองที่พิศนุโลกกันหน่อยนะคะ
ยายวัยเจ็ดสิบแปดปีคนนึง

ถูกคนร้ายทุบเข้าที่หัวค่ะ
แล้วก็ปาดคอจนหลอดลมขาด
แล้วเอาร่างแกไปหมกในไร่ข้าวโพด
คนร้ายก็เป็นเด็กอายุแค่สิบหกปี
พ้นโทษสถานพินิษฐ์มาได้แค่สองเดือนเองนะคะ

ผู้ตายก็คือนางเหมือนขุนจำนงวัยเจ็ดสิบแปดปีนะคะ
อย่างที่บอกว่าคุณยายแกถูกตีเข้าที่หัวแล้วก็ปาดคอ
แล้วถูกลากศพไปหมกในไร่ข้าวโพดหลังบ้าน
ในพื้นที่หมู่เก้าตำบลหนองกระเท้าอำเภอนครไทยค่ะ

ปกติก็จะเดินผ่านบ้านยายเป็นประจำ

จนกระทั่งมาเจอร่างของยายอยู่ในไร่ข้าวโพดนี่แหละค่ะ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพนครไทยก็คุมตัวเยาวชนชายวัย สิบหก ปีคนหนึ่งมาได้
คนนี้เขามีประวัติอยู่แล้วพฤติกรรมก็คือชอบลักเล็กขโมยน้อย

ยอมรับสารภาพเลยว่าเป็นคนฆ่ายายเองแล้วก็ทำเพียงคนเดียวด้วย
ปีนเข้าหลังบ้านยายเพื่อค้นเงินได้มาสี่พันแล้วค่ะ
กำลังจะหนีค่ะยายมาเห็นพอดียายก็เลยโวยวาย
เขาก็เลยเอาไม้ตีหัวยายไปหลายครั้งแล้วก็บีบคอลากไปที่ไร่ข้าวโพด
แล้วเอามีดปาดคอซ้ำจนยายหลอดลมขาดเสียชีวิตนะคะ
ยังไม่จบนะคะยังขึ้นมาค้นเงินในบ้านรอบที่สองอีก
ได้เพิ่มไปอีก สองพัน บาท รวมเป็น หกพัน บาท
เด็กคนนี้เอาเงินที่ได้หกพันจากการฆ่าคนและขโมยของเนี่ยนะคะ
ไปซื้อมือถือ ห้าพัน บาทเหลือเงินอีก หนึ่งพัน
เอาไปกินเหล้าสัมมะเลเทเมากับเพื่อน
ตำรวจบอกว่าสอบสวนเพื่อนแล้วก็ไม่พบพิรุษ
แล้วเพื่อนก็ให้การปฏิเสธไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ด้วย
ก็ยังจะต้องสอบสวนหารายละเอียดข้อเท็จจริงทั้งหมด
ว่า การกระทำผิดครั้งนี้ ทำคนเดียวหรือทำหลายคน
ลักษณะการ เอาศพไปเนี่ยมัน ใช่ไหมลากไปจากที่บ้านมันไม่ใช่
มันไม่ใช่ไปทำที่ เกิดเหตุนะก็ ลากไป
จากการตรวจสอบประวัติค่ะก็พบว่าผู้ก่อเหตุ
เพิ่งออกจากสถานพินิษฐ์คดีลักทรัพย์มาเมื่อเดือนธันวาคม สองพัน
ที่ผ่านมานี้เองผ่านมาไม่กี่เดือนนะคะ
อาศัยอยู่กับลุงและยายซึ่งห่างจากบ้านของผู้ตายแค่ประมาณร้อยเมตร
เพราะฉะนั้นส่วนตัวแล้วทั้งสองครอบครัวคือรู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดีบ้านใกล้เรือนเคียงอะค่ะ
ที่ผ่านมาเยาวชนผู้ก่อเหตุเนี่ยก็แอบไปลักของบ้านผู้ตายเป็นประจำ
ลักเงินบ้างไก่บ้างของอื่นบ้าง
ซึ่งผู้ตายก็ใจดีให้อภัยเรื่อยมานะคะ
จนกระทั่งนี่แหละถึงขั้นถูกฆ่าตายอย่างโหดเยี่ยมเลยนะ
พนักงานสอบสวนตั้งข้อหาเลยนะคะชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ปิดบังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
แล้วก็นำตัวไปฝากขังสารเยาวชนและเด็กที่จังหวัดพิศนุโลกเช้าวันนี้เองค่ะ
แล้วก็จะนำตัวส่งสถานพินิษฐและคุ้มครองเด็กและเยาวชนที่พิศนุโลก
เพราะว่าคนก่อเหตุอายุยังแค่สิบหกถือเป็นเยาวชน
แต่นี่จริงถ้าเป็นเมืองนอกเขาพิจารณาเนี่ยเขาให้ขึ้นสารผู้ใหญ่เลยนะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าดูแล้วเนี่ยรู้จักผิดชอบชั่วดี
แล้วก็เหตุการณ์ที่ก่อเนี่ยมันโหดเยี่ยมเกินไป
ก็ต้องมาดูกันแหละว่าจริงแล้วการเข้าคุกเข้าสถานพินิษฐ์เนี่ย
มันช่วยปรับทัศนคติคนได้จริงหรือเปล่า